ส่วนในปีหน้าครับโอ้โหเน้นย้ำกันหน่อยกับทางไทยรัฐทีวี
เพราะว่าเรามีโปรแกรมการถ่ายทอดสดหลายรายการเลยทีเดียว
ตลอดทั้งปีนะครับเราก็มีรายการที่ยังค้างอยู่
ที่ยังเป็นลิขสิทธิ์ที่เรานั้นเซ็นเก็บไว้
เหมือนเช่นเคยโดยเฉพาะอย่างเช่นฟุตซอลนะครับฟุตซอลลีกแล้วก็มีทีมชาติก็มีนะครับ
ฟุตบอลเนี่ยก็อยู่ในช่วงที่เรากำลังจะพยายามเจรจาเอามาให้ได้ปีหน้านะครับ
เรายังมีรายการเป็นเจ้าภาพในรอบคันเลือกหลายรายการด้วยกันนะครับ
ลองติดตามหน่อยครับกับเรื่องราวของโปรแกรมกีฬานะครับที่เราจะถ่ายเท่าสดในปีหน้าครับ
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่กำลังจะมาถึง นับเป็นปีทองของแฟนกีฬาชาวไทย
หลังไทยรัฐทีวีประกาศจุดยืนที่จะถ่ายทอดสดกีฬาดีทีวีมหาชนเกือบ ยี่สิบ รายการตลอดปี
เริ่มกันที่ แปด มกราคม กับการแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าแม่โขงคัพแชมเปี้ยนชิพ สองพันสิบ
ซึ่งรายการนี้เป็นการแข่งขันฟุตบอลระดับสโมสรอาเซียนที่มีมาตั้งแต่ปี สองพันสิบ
และปีนี้สโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเป็นตัวแทนลีกไทยในการเข้าแข่งขัน
ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดในรอบชิงชนะเลิศวันที่ แปด มกราคมปีหน้า
เริ่มเข้ารายการสดตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที
ช่วงปลายเดือนมาตื่นเต้นร้าวใจกับเกมโต๊ะเล็กที่คัด เจ็ด ทีมชั้นนำในอาเซียน
ประกอบไปด้วยบรูไน ติมอร์เลสเต้ มาเลเซีย เมียนมา ลาว อินโดนีเซีย และไทยมาแข่งขันกัน
ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดทุกนัดที่ทีมไทยลงแข่งขัน เริ่มคิกออฟในเวลา สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาที
รายการนี้จะแข่งขันกันวันที่ สี่ กุมภาพันธ์
โดยในเดือนนี้จะประเดิมในศึกวอเล็กบอลในระดับเอเชีย
รายการแรกกับวอลเลย์บอลชายหาดรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีชิงแชมป์เอเชีย ระหว่างวันที่ สองถึงสี่ มีนาคม
ต่อด้วยการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงรุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปี ชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย วันที่ ห้าถึงสิบสาม มีนาคม
ปิดท้ายปลายเดือนวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมถึง ห้า เมษายน ถ่ายทอดสดการแข่งขันวอลเลย์บอลเยาวชนชาย รุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปี ชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย ประจำปี สองพัน
เต็มอิ่มไปอีกกับการเปิดศึกฟุตซอลไทยลีกฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด กับไทยรัฐทีวีอีกครั้ง ที่จะประเดิมสนามนัดแรกวันที่ สิบสี่ มีนาคม
โดยปีนี้ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดให้ชมทุกวันอาทิตย์ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา
เพิ่มเติมสำหรับแฟนกีฬาที่รักการต่อสู้ในสไตล์ martial art กับการแข่งขันมวย ONE Championship
ปีนี้ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดให้ชมตลอดทั้งปี สิบเอ็ด รายการ ประเดิมสนามแรกเป็นการแข่งขันในเมืองไทยช่วงเดือนมีนาคม
และจะกลับมาถ่ายเท่าสดในไทยอีกครั้งในช่วงเดือนธันวาคม
พูดถึงกีฬาหมัดมวย ปีหน้าไทยรัฐทีวีจะยังคงถ่ายทอดสดศึกยอดมวยไทยรัฐ มวยดีไม่มีการพนัน ทุกวันเสาร์เหมือนเช่นเคย
แต่เพิ่มเติมคือความเข้มข้นสนุกสนานของคู่มวย ที่จะคัดสรรมาเพื่อแฟนหมัดมวยไทยโดยเฉพาะ
เช่นเดียวกับศึกมวยไทยลีกที่ยังคงแข่งขันต่อเนื่องไปจนถึงเดือนเมษายน
พลาดไม่ได้และนับเป็นกีฬาที่มหาชนรอคอยมากที่สุดอีกรายการหนึ่งในเมืองไทย
กับการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์ครับ สองพันสิบ
ที่ล่าสุดยังไม่มีกำหนดวันแข่งขันออกมา

เนื่องจากทีมไทยยังมีโปรแกรมลงแข่งขันในรายการฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก
เกม และอื่นๆอีกหลายรายการ
เอาเป็นว่าปี สองพันสิบเจ็ด เปิดไทยรัฐทีวี

สมเป็นทีวีมหาชนอย่างแท้จริง
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน